มาดูเรื่องของการเมืองสุดท้ายแล้วพักภูมิใจไทยจับมือกันกับพักประชาธิปัตย์
ขอตำแหน่งเก้าอี้กระทรวงเกรดเอ
ยังไม่ได้จับมือกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมจับมือกันต่อรอ
ต่อรองกับพรรคพลังประชารัฐนะครับส่วนครบรอบห้าปีคสชท่านพลเอกประวิตรก็บอกว่า
พอใจผลงานเพราะว่าทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้นครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ถูกสื่อถามว่าครบรอบห้าปีคอสชนะท่าน

ท่านก็ถามว่าเอ๊ะวันนี้วันอะไรนะ

และตอบสั้นตอบสั้นว่า
อย่าให้ความสำคัญกับวันไหนเป็นพิเศษเลย

ไปถามท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
นะบอกว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
คอสชทำทุกอย่างเพื่อประชาชนอยู่ดีกินดี
แต่วันนี้ยังคงมีปัญหาอีกมากมายต้องแก้ไข
ซึ่งก็สามารถแก้ไขได้บ้างไม่ได้บ้าง
โดยเฉพาะปัญหาสำหรับผู้มีรายได้น้อย

เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ

ระหว่างนายอนุทินชาญวิริกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยแล้วก็นายเฉลิมชัยศรีอ่อน
เลขาธิการพักประชาธิปัตย์นายมนตรีปาน้อยนนท์สสประจวบของพรรคประชาธิปัตย์
ก็เปิดเผยว่าทั้งสองคนนั้นกำลังหารือกันเรื่องการร่วมรัฐบาล มีข้อสรุปเบื้องต้นว่านำไป
เจรจาต่อรองโดยพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์รวมแล้วได้สสหนึ่งร้อยสามเสียงพร้อมทำงานร่วมกัน
พลังประชารัฐ แต่ว่าพรรคภูมิใจไทยจะขอตำแหน่งรัฐมนตรี
ทำงานในกระทรวงสาธารณสุขเพื่อดูแลเรื่องกัญชาโดยตรง
กระทรวงมหาดไทยแล้วก็วางตัวให้นายเฉลิมชัย
เป็นรัฐมนตรีด้วยและก็มีแนวโน้มว่าทั้งสองพักนั้น
จะไปทำงานร่วมกับพักพลังประชารัฐด้วย

สรุปแล้วรัฐบาลจะกลายเป็นแค่การต่อรองเก้าอี้เหรอ

นั่นสิแล้วคนดีจะเอามาทำงานหรือเปล่า
หรือแค่เป็นโคต้าของพักใดพักหนึ่งก็ว่ากันไป